ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นนาทีที่ตำรวจนายหนึ่งขับรถกระบะมาค่ะ
แล้วกระบะคันนี้เนี่ยหลุดโค้งกวาดร้านค้าพังไปสามร้านค่ะ

จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็คือจังหวัดฉะเชิงเซาตรงหน้าเทศบาลตำบลบางวัวนะคะ
ร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านขายที่นอนโอ้โหโดนรถกระบะพุ่งเข้าชนเต็มแรงเลยค่ะ
นางลำพูนเจ้าของร้านที่นั่งอยู่หน้าร้านก็เลยได้รับบาดเจ็บ นะคะจากเหตุการณ์นี้ครับ
ส่วนสามีเนี่ยเขาเล่าบอกเขายืนอยู่หน้าร้านแล้วคือได้ยินเสียงดังมาก่อนแล้วแหละนะคะก่อนที่รถจะเสียหลักมาเขาเลยรีบตะโกนให้ภรรยาหลบตัวเองก็เลยบาดเจ็บไม่มากแต่ภรรยาน่าจะหลบไม่ทันก็โดนไปเต็มๆ
ส่วนคนขับรถกระบะคันนี้เนี่ยคือสิบตำรวจโทสหัสวรรณชัยมาลีเป็นตำรวจชุดสืบสวนสพพนมสารคามค่ะ
บอกว่าขับรถไปส่งแฟนมากำลังจะกลับบ้านที่พนมสารคาม แล้วพอถึงทางโค้งเนี่ยรถมันเสียหลักหลุดโค้งค่ะเนี่ยค่ะ
ก็เลยพุ่งเข้าชนร้านค้าแบบนี้แล้วตัวเขาเองเขาก็บอกได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้ก็นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดนะคะแล้วเดี๋ยวจะสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ว่าเกิดจากอะไรเนี่ยค่ะนั่งอยู่หน้าร้านโดนรถเข้ามาชนเลยค่ะ
เกิดจากรถเสียหลักหลุดโค้งหรือว่าคนขับหลับในหรือเปล่านะคะก็ต้องสอบสวนกันต่อไปค่ะ